ใกล้เข้าสู่จุดที่จะมีการตั้งโต๊ะแถลงกันแล้วนะครับ
แต่มีความเคลื่อนไหวกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ครูปรีชายังคงให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
เหมือนเดิมวันนี้พาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์
ครูปรีชาไม่หวั่น ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ตำรวจแถลงยังยืนยันถูก สามสิบ ล้าน

ช่วงนี้มัชชิมาปฏิปทาเดินสายกลางทุกท่านครับ

จะย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ที่กาญจนบุรีแล้วนะฮะ

บางคนก็พูดจริงนะตอนนี้เขาลงเฟซบุ๊ก
มาบ่อยกว่าบ้านก็เมืองกาลนี่แหละ

ไม่ว่าจะเป็นเจ๊เกียว

อยู่ไหนกันหมดเจ๊เกียวเราสัมภาษณ์ได้เกือบทุกวัน
แต่ว่าเจ๊พัดกับเจ๊บ้าบินช่วงหลังหายไป
แต่ปรากฏเมื่อวานเจ๊พัดไปตั้งแผงขายลอตเตอรี่ตามปกติแล้ว
นี่แหละฮะนางพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัด
แม่ค้าขายลอตเตอรี่พยานคดีหวย สามสิบ ล้านฝั่งครูปรีชานะครับ
ก็ออกมาขายลอตเตอรี่ตามปกติที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ
ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีไปกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
พูดคุยกับผู้สิทธิ์ข่าวของเรา
บอกว่าได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี

คือเมื่อวันศุกร์มีข่าวว่าเจ๊พัดกับเจ๊บ้าบิน
ไปที่สพเมืองกาลหรือเปล่า
แต่หลบหน้าหลบตาผู้สื่อข่าว
คือมาถึงปุ๊บนะประมาณสิบเอ็ดโมงนะ

ซึ่งจริงเป็นวันที่ต้องมารับทราบข้อกล่าวหา

เราก็ผู้สื่อข่าวเราก็ตาม

อยากไปขายเรื่องคืบหน้าคดีสามสิบล้าน
ก็เจ๊พัดบอกว่าไปจริง

ไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรีแต่ไม่ได้ขึ้นโรงพัก
โดยได้ให้ทนายความไปรับทราบข้อกล่าวหาแทน
ในข้อหาขายสลากเกินราคาจริง

เห็นไหมล่ะแสดงว่ามาจริงแล้วก็ออกไปแล้ว
แล้วทีนี้ก็ให้ทนายเขาเข้ามารับทราบข้อหานะครับ
โดยข้อหานี้เป็นข้อหาที่
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิ
ทีมงานทนายประชาชนหรือว่าเป็นทนายฝั่งหมวดจรูนเนี่ย
เป็นผู้แจ้งความกับนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
ซึ่งเป็นการแจ้งความรอบใหม่เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ส่วนที่เคยแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้ในเดือนธันวาคมได้ไปเสียค่าปรับมาแล้ว ห้าพัน บาทนะ เจ๊พัดยังบอกถึงเจ๊บ้าบินเพราะทีมข่าวของเราก็ต้องถามเจ๊พัดเจ๊บ้าบินเป็นไงบ้างตอนนี้โอ้ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยไม่เห็นเลย เออไปบ้านญาติอะไรหรือเปล่า ค่ะ ได้คุยกันบ้างไหม
พัฒน์บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่ค่อยได้คุยกับเจ๊บ้าบินเหมือนกัน
พบกันครั้งล่าสุดก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นแหละ
วันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละที่จะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาขายสลากเกินราคาด้วยกันนั่นแหละ
โดยยืนยันว่าเจ๊บ้าบินสบายดีจ้าแต่เจ๊บ้าบินขอหลบผู้สื่อข่าวด้วยการพักผ่อนก่อนละกัน
ฟังเสียงของเจ๊พัดหน่อยฮะ
ป้าพัดวันที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาวันที่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวยังไงครับตรงนั้น

ใครมาแจ้งความรู้ไหมครับตอนนั้น
แต่ก็เลยไปดูว่ามันยังไงกันแน่
ก็ไปแต่ว่าให้พี่ทนายเขาไปจัดการ
แล้วสรุปเราได้เสียค่าปรับไหม

แต่ว่าตอนใหม่นี้ยังให้ทนายจัดการอยู่
ก็วันที่ไปเจอกันโรงพักกันแหละ
ไปด้วยกันที่โรงพักกันแหละก็แป๊บเดียว
เดี๋ยวพอไปเจอนักข่าวก็พากันกลับ
ก็ย้ำว่าเจ๊บ้าบินก็สบายดีอยู่
แต่ช่วงนี้ขอพักผ่อนซะหน่อยนึงนะครับอ้าวเจ๊เกด ชื่อใหม่มา เอ๊ะใช่ตัวละครใหม่อีกหรือเปล่า
สำหรับที่เราจะต้องเอ่ยถึงเจ๊เกดเนี่ย
เพราะว่าเราตามหาเจ๊บ้าบินไม่เจอ
เราก็เลยต้องไปหาเพื่อนสนิทของเจ๊บ้าบิน

เจ๊เกดคือนางสาวลักษณ์จิตธรรมเป็นคนสนิทของเจ๊บ้าบิน
ผู้สื่อข่าวเราไปถามเพื่อนสนิทไปไหนครับ

ก็บอกเจ๊เกดบอกว่าตัวเองก็ได้โทรศัพท์
แล้วก็ส่งไลน์หากันก่อนหน้านี้เป็นประจำ
และหลังจากที่เกิดเหตุมาก็ได้คุยกันอยู่บ้าง
บอกว่าตอนนี้เจ๊บ้าบินน่าจะใช้คำว่าน่าจะนะคะ
น่าจะอยู่บ้านญาติเท่าที่สัมผัสได้

เท่าที่สัมผัสได้เจ๊บ้าบินไม่ได้กังวลเรื่องคดี
ก็คือจากการคุยกันได้ยินเสียงในไลน์ก็ได้คุยกันเนี่ย

เพราะมั่นใจว่าพูดความจริงโดยไม่รู้สึกเครียด
อีกทั้งส่วนตัวเจ๊เกดเองก็บอกมั่นใจในเพื่อนนะ
ก็คือมั่นใจในตัวเจ๊บ้าบินว่าเจ๊บ้าบินไม่ใช่คนชอบพูดโกหก
เพราะที่ผ่านมาเป็นคนซื่อสัตว์มาโดยตลอด
ขายลอตเตอรี่เหมือนกันก็รู้จักกันดี
ส่วนคลิปเสียงที่มีการเผยแพร่ออกมา
ได้ยินว่ามีเสียงผู้หญิงหลายคนนะคะ
เจ๊เกดปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่ามีเสียงใครบ้าง

ได้ยินเสียงแล้วจำเสียงได้บ้างไหม?

แต่ยืนยันไม่มีเสียงตัวเองแน่นอนค่ะ
ในคลิปฟังเสียงเจ๊เกดค่ะ แต่ถามว่าแกวิตกเรื่องคดีไหมแกก็ไม่วิตกนะ ยังปกติเขาว่าแกบอกแล้วว่าความจริง
ก็คือความจริงแกก็จะพูดความจริงของแกพูดอยู่อย่างนั้น น่าจะอยู่บ้านญาตินะเพราะว่าแต่พี่พี่ไม่ได้ไปหาที่บ้านก็ยังมีการโทรถามสามถามสาวทุกสุขดิบว่าเป็นไง
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้มันมีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมา
ที่ทำให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเอ๊ะสงสัยโอ้โออะไร

เพราะว่าไปพบโพสต์หนึ่งของเจ๊บ้าบินในกลุ่มคนเมืองกาล๒

ไปพบเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปี สองพันห้า

ลูกค้าที่หยิบลอตเตอรี่ไปโดยไม่ทันได้ดูที่ซื้อที่หน้ากสิกรไป
ถ้าคุณรู้ตัวเอามาคืนนะคะถึงถูกก็ขึ้นเงินไม่ได้หรอก
เราแจ้งความไปแล้วเรามีหลักฐานอยู่
โดยในภาพที่โพสต์ก็จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย เจ็ดศูนย์สี่ ใบ
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ
โดยเจ๊เกดก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
เจ๊บ้าบินได้ส่งภาพถ่ายแล้วก็รูปสลากเลขท้ายเจ็ดศูนย์สี่ใบนี้
ให้ลูกค้าที่เป็นตำรวจตกลงกันทางไลน์ว่าจะซื้อทั้งสี่ใบ
จากนั้นเจ๊บ้าบินก็นำสลากสี่ใบออกมาจากแผง
เตรียมเก็บไว้เลยไว้ให้ลูกค้าที่เป็นตำรวจรายนั้นเลย
แต่พอดีมีลุงคนหนึ่งมาซื้อลอตเตอรี่ในแผงพอดี
แล้วก็ซื้อเยอะโอ้โหเลือกไปเยอะหลายใบเลย
ใบที่ลุงเลือกไว้ก็กองอยู่ใกล้กับใบที่เจ๊บ้าบิน
เขาเก็บเลขท้ายเจ็ดสิบไว้ให้กับนายตำรวจถูกต้องไหม
ปรากฏว่าลุงคนนั้นน่าจะหยิบติดมือไปด้วย

แต่เจ๊บ้าบินก็ไปโพสต์ไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ว่าหากถูกรางวัลที่หนึ่งมาก็เกรงว่าจะเป็นเรื่องใหญ่บานปลาย

ปี๕เก้าแต่ก็มีการพูดถึงกัน
เพราะว่าพอผู้สื่อข่าวไปเห็น

ว่ามีการโพสต์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของหวยอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ไปเจอข้อความนี้ก็เลยอยากรู้ว่า
ข้อความตรงนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร
เรื่องนี้เจ๊เกดก็อธิบายให้ฟังเหมือนกันนะครับ
ว่าเนี่ยแกเก็บเลขนี้ไว้แล้ว แกเก็บไว้ให้แล้ว แล้วก็บังเอิญตอนช่วงถ่ายรูปน่ะก็มีลูกค้าอยู่คนมาซื้อ
มาซื้อแล้วแกก็เหมือนกับว่าแกก็จะขายลูกค้าคนนั้น
แล้วลุงคนนั้นก็มาซื้อเยอะด้วย
แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ใช่ลูกค้าประจำแกแหละ
แกก็ ขายขายแล้วแกก็วางด้วยไว้อีกกองหนึ่ง

แล้วอันนั้นแกก็เหมือนกับว่าวางไว้อีกส่วนหนึ่ง

คุณลุงแกก็คงจะคิดว่าของเขาหมดแหละ
เพราะว่ามันเป็นหวยที่ว่ายังไม่ได้เหมือนวางกองเอาไว้

แต่แกไม่ได้ตั้งใจคุณลุงไม่ได้ตั้งใจ
เจ๊เองก็รู้ว่าคุณลุงไม่ได้ตั้งใจที่จะหยิบไปหมด เพราะที่ป้ารัตนาเขาเป็น

เออนะครับก็คุณผู้ชมอย่า

งวดสามสิบล้านที่เป็นปัญหาเนี่ยคือ
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกศูนย์

เป็นงวดของวันที่๑สิงหาคมปี๕๙
เพราะว่ามันมีภาพแบบนี้หลุดออกมาใช่ไหม
แล้วบางคนก็งงเอาไปโยงกัน

เรื่องเก่านะฮะก็ต้องตรวจสอบให้ถูกต้อง
เพราะว่าเรื่องนี้ทางเจ๊เกดเขาออกมาพูด
เพราะว่าอธิบายให้ฟังว่าเห็นไหม
เจ๊บ้าบินเวลาที่จะมีปัญหาเรื่องหวย
นางก็จะไปแจ้งความอะไรไว้เรียบร้อย

ไม่อยากให้มีเรื่องโอละวนเกิดขึ้นในครั้งนั้น
ปี๕เก้ารอดมาแล้วปีหนึ่ง

ที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์หวยอลละวนโอละเวง๓๐ล้าน
จนเป็นเรื่องราวใหญ่โตเนี่ยนะฮะ
ท่าทีของครูปรีชาไคร่ครวนกันบ้างนะครับ

ครูปรีชายังเปิดบ้านรับเสมอนะดูสิ
แล้วก็เดินมารับผู้สื่อข่าวที่ด้านหน้าบ้านเป็นปกติ
เพราะผู้สื่อข่าวก็ไปตามทุกวันแหละนะคะ
แต่เมื่อวานี้ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็น
ที่ทนายสิทธาออกมาปฏิเสธ

แต่เป็นการเตือนด้วยความหวังดีก็คือเรื่องของเวลา

จะหมดแล้วอ้าวเราอันนี้ดีไหม
บอกความจริงมาได้ไหมอะไรอย่างนี้ สารภาพ

ครูปรีชาตอบถึงเรื่องนี้บอกว่า

แต่เป็นการรอผลการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
ซึ่งการเตือนด้วยความหวังดีของทนายตั้ม
มองแล้วเป็นการข่มขู่ในเชิงนิตินัย

พร้อมฝากไปบอกและถาม
ถามกลับไปนะถามกลับไปทางฝั่งของหมวดจรูนด้วย

สื่อไปถามหน่อยดิ ไปถามหมวด จรูญ ไปถามทนายสิทธาสิ อืม อะ ไปถามให้หน่อยดิ ค่ะ ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนหาตัวแม่ค้าลอตเตอรี่เจอหรือยัง อืม

ฟังเสียงคุณครูปรีชาค่ะ
คือการการโพสต์ของเขาเนี่ยโพสต์ทุกวัน
หลักฐานเนี่ยก็ต้องเอาไว้ในกระบวนการศาล

ใครมีหลักฐานอย่างไรเดี๋ยวได้ขึ้นศาลอยู่แล้วและเข้ากระบวนการศาลอยู่แล้ว
ก็รออีกนิดนึงนะครับไม่ใช่มามอมเมาประชาชนแบบนี้
ฝากบอกทางฝั่งร้อยตำรวจโทจรูญว่า ได้ซื้อลอตเตอรี่ที่ไหน นะครับ
แล้วซื้อจากใคร แล้วทนายตั้มถึงมาหาผมได้นะครับ
ฝากไว้ตรงนี้กระแสโจมตีในโซเชียลเยอะนะครับผมเข้าใจ
เพราะว่าสักวันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจเองคนไทย
ครูใช้หลักอะไรในการที่ควบคุมสติในการที่เราโดนโจมตีมากขนาดนี้ค่ะ?
ใช้หลักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์บอกว่ามนุษย์เนี่ย ให้เดินสายกลาง
กายกับจิตต้องแยกออกจากกันนะ กายเนี่ยเรามีมีมีเรื่องของคดีความ
นั่นคือกายแล้วก็จิตของเราเนี่ยเป็นจิตที่เราเป็นครู
เราต้องสอนนักเรียนและเราก็ต้องเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์
ดังนั้นจิตที่ดีงามเนี่ย กับกายที่ดีงามเนี่ย
ก็จะมารวมกันก็จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
นี่แหละครับคือธรรมะที่ผู้สื่อข่าวก็ได้รับไปด้วย

นี่คือท่าทีของครูปรีชาในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ส่วนที่บ้านพักของหมวดจบรูน
เพราะว่าหมวดจรูนพาครอบครัวเดินทางไปที่ไร่อ้อย
อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
งดให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว
บอกว่าทนายบอกว่าช่วงนี้ขอให้พักกันให้สัมภาษณ์หน่อย
และตัวทางหมวดเองก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ
ค่ะเรื่องนี้รออีกสองวันก็จะน่าจะมีการแถลงข่าวนะคะ

จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติรออีกนิดเดียวนะ
หลังกันอีกสองวันเท่านั้นเองนะคะ